เดอร์สาวส่งอาหารอายุ สิบหก ปีฮะ

กลางไร่อ้อย ตกอกตกใจเหมือนกันฮะอ๋อ
สวัสดีค่ะ เมืองพลฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ

บ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนล่ะคะ

รอบนี้สาวเนี่ยสาวรายเดอร์คนนี้
อายุสิบหกเองนะคือลูกค้าปักหมุดมาแถวนี้

สักหลังไหนสุดมุมกล้องแล้ว

ตามนิ้วผมไปนู่นนู่นมีอยู่เหรอ?
เขาทำเขาทำไล่อยู่นู้น

สุดท้ายแล้วบอกให้จบก่อนว่าเจอลูกค้านะ

นี่คือน้องปังปอนน้องปังปอนกระหนกวันจิตไทยสงฆ

ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ

ขยันมาก คุณแม่ก็เป็นรายเดอร์นะขยัน

น้องวันไหนไม่ได้เรียนออนไลน์ก็เลยมาช่วย

ในการรับส่งอาหารนะฮะเป็นรายเดอร์สาว

แล้วรายได้เท่าไหร่วันละสามร้อยบ้าง
๓๐๐๕๐๐บ้าง๑๐๐๐บาทก็แล้วแต่

บ้านหัวนากลางตำบลปอแดง
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นก็เลยมาโผล่

วันนั้นเห็นคลิปหลงป่าไปได้ยังไงครับ

หัวนากลาง ตำบลปอแดง
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ

พอหนูเข้าไปมันก็มีแต่ไล่มัน
ไล่อ้อยหนูก็เลยกลัวมากค่ะ

แต่สุดท้ายหนูก็ได้ไปเจอบ้านลูกค้าค่ะ

แม่นะเนี่ย คุณแม่ยังสาวอยู่เลยฮะ เอาเหรอคะ

ปังปอนก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความขยันขันแข็ง
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ

เป็นคลิปที่คนพูดถึงฮือฮามากเหลือเกินฮะ